ว่าพูดถึงเรื่องราวของรายการตลอดข่าวของเราแล้วเนี่ยนะคะพูดถึงพูดถึงเรื่องของกินเนี่ยเข้าใจนะ
แต่ถ้าจะไม่พูดถึงเรื่องของความเชื่อเลยก็เป็นไปไม่ได้ใช่ไหมคะแต่หลายคนอาจจะสงสัยว่า
ความเชื่อกับของกินมันเข้ากันได้ยังไงแล้วมันรวมกันอยู่ได้ยังไงถ้าอยากรู้ก็ตามไปดูกันเลยจ้า
ตอนนี้ผมอยู่กับชาวบ้านที่นี่สวัสดีครับเอาตั้งแต่แรกเลยวันที่เอาตะเคียนขึ้นมาเนี่ย
มันเป็นยังไงบ้าง อืมผมจำได้ว่าก่อนที่จะเอาไม้ตะเคียนขึ้นนะครับ
ไม้ต้นนี้เขาลอยอยู่หน้าวัดประมาณสองปี
ครับ แล้วพอวันที่เอาขึ้นมายกข้ามขึ้นมาเนี่ยครับ
แล้วก็มาวางตรงนี้แล้ว ก็ย้ายรถเคน มาตั้งตรงนี้เพื่อจะยกไม้ข้ามไป เออเออ
แต่ยกไม่ขึ้นรถเคนบอกเอ้ยทำไมไม้มันหนักเนี่ย
เมื่อกี้ยังยกจากตรงนู้นมาได้เลย
ก็สรุปกันว่าเขาจะอยู่ตรงนี้
นมัสการครับหลวงพ่อครับ ชาวบ้านเขามีความเชื่อเรื่องนี้ เจริญพร
ยังไงเกี่ยวข้องกับต้นตะเคียนนะครับ
เขาศรัทธาเขาไหว้แล้วเขาเคยเห็นเขา เคยนั่นเห็น อะไรฮะ
เห็นเป็นคนนั่งห้อยขาอยู่
แต่ชาวบ้านเขาก็ล่ำลือกันไงพระอาจารย์ว่าต้นตะเคียนทั้งสองต้นเนี่ย
เวลามาแล้วมาแล้วมาให้โชคมันมันจริงเท็จแค่ไหนอะครับครับครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะหาว่าให้งมงายให้ หลงไหลพวกนี้ อืม
แต่มันก็เป็นที่พึ่งของโยม ก็อยู่ที่โยม
บางคนก็ได้ไปเป็นแสนเลยนะ
เอางี้ละกันมาวัดที่วัดโพบ้านอ้อยเนี่ย
มาซะก็มาทำบุญดีกว่ามาดูแม่น้ำ
มาดูบรรยากาศสวยงามแบบนี้นะครับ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

ผมได้เลยผมหิวจะพาคุณผู้ชมไปทานของอร่อยอย่างแน่นอน
ร้านระดับตำนานแห่งย่านปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีครับ

ผมเดินทางมาถึงแล้วร้านก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำสูตรโบราณ
มือเป็นระวิงเลยสวัสดีครับ

ครับผมโกติวัดกู้ครับ
โกติวัดกู้อยู่เป็นตำนานที่นี่กับก๋วยเตี๋ยวต้มยำสูตรโบราณ
เห็นบอกว่าขายมานานพอจะบอกได้ไหมคร่าว

แต่ก่อนที่ผมขายอยู่ในเรือ ยี่สิบ
นี้ขึ้นมาบนบกก็สิบเก้าปี

สูตรเด็ดเคล็ดลับเราไปได้มายังไงครับโกติ

นะลูกค้ามาทานชามเดียวไม่เคยพอ

ชามเล็กก็มีชามใหญ่ก็มา
แล้ววันนี้เตรียมอะไรมาให้ผม
จะทุกรูปแบบมีแห้งมีน้ำต้มยำมีน้ำใส
โอ้โห เอา มีขนมถ้วยด้วย
พลาดไม่ได้ตลอดกินวันนี้ครับ

อย่างแรกคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวเราจะชิมนี้ก่อนเลย
เส้นเล็กต้มยำ เส้นเล็กต้มยำ

เป็นอย่างที่โกติบอกคือมันไม่ต้องเติมอะไรเพิ่มเติมนะครับ

ว่าจะเป็นพริกมะนาวมันจะเผ็ดพอดี
หวานแบบกลางสำหรับเมนูต้มยำ

เมนูต่อไปชามต่อไปนะครับนี่เป็นน้ำใสบ้าง
คือรสชาตินะมันก็จะไม่หวานมากจนเกินไปนะ
แต่ว่ามันจะมีความเค็มมันหน่อย
มันรสชาติกลมอร่อยมากเลยนะครับ

บะหมี่แห้งต้มยำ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

อร่อยถูกใจอย่างนี้ขอมอบให้เลยนะครับกับผ้ากันเปื้อนไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ให้กับโกติเอาไว้

บอกเลยว่าอร่อยจริงเด็ดมาก

ถ้ามาจากถนนเส้นวิภาวดีรังสิต
เลี้ยวเข้าหลักสี่มุ่งหน้าห้าแยกปากเกร็ด
ถึงห้าแยกปากเกร็ดไม่ต้องขึ้นสะพานนะ
เลี้ยวซ้ายเข้าซอยวัดกู้ตรงไปตามทางประมาณสองกิโลเมตร
ร้านอยู่ทางขวามือนะครับ
อยากกินก๋วยเตี๋ยวอร่อยต้องโกติ
แต่ถ้าอยากมีรักดีให้กินพี่นะน้อง

ทั้งต้นตะเคียนเอ่ยทั้งนายอำเภอขิกเอ่ย

ก็เลยอวยยศไปก่อนเป็นนายอำเภอขิก